มีจุดเริ่มมาจากการนึ่งปูขายที่ระเบียงบ้าน

ตอนแรกเลยค่ะเราเป็นเซลล์ใช่ไหมคะ

จนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าทำอะไรนะที่มันแบบไม่ต้องออกจากงาน
ก็เลยเอาปูของที่บ้านนะคะที่บ้านทำแพร่ปูใช่ไหมคะ
ก็เอาปูของที่บ้านมาขายให้กับร้านอาหารนี่แหละ
เป็นเป็นพ่อค้าคนกลางก็ขายไปเรื่อย
กดราคาบ้างโดนยกเลิกออเดอร์บ้าง

คือแบบเขาไม่รับของเราแล้วคือตัดเลยอะไรเงี้ยเลยคิดว่าเอาวันนี้
ยอมแล้วก็นึ่งแจกเพื่อนดีกว่าเพื่อนมีความสุขมากแต่คือเราเนี่ยก็แบบ
ในวงการเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ เริ่มตอนแรกตอนเป็นเซลล์เงินเดือนประมาณเยอะไหมฮะ อ้าวก็เยอะแล้วทำไมถึงคิดอยากมีธุรกิจออกมาอีก ก็เป็นหลักแสนเหมือนกัน คือจริง ๆ แล้ว

เจคิวปูมานึ่งไม่ใช่ธุรกิจแรก ครับ มีหลายธุรกิจ
แต่ว่าเจ๊งหมดแล้ว แล้ว แล้วก็ เจ๊งจน ใช่เจ๊งแล้วแม่ก็จะบอกว่าแม่จะพูดทุกอย่างว่า ค่ะ เจ๊ง ใช้คำว่าเจ๊งเลยเหรอ
มึงช่วย มึงช่วยหยุดทำธุรกิจส่วนตัวสักทีเถอะอะไรเงี้ยคือหยุดได้แล้วอะไรเงี้ย
แต่เราก็รู้สึกว่าแต่ความสำเร็จของแต่ละธุรกิจอะค่ะมันมันทำให้เรายังอยากกลับไปทำอยู่
เราก็เลยรู้สึกว่าทำอะไรที่มันแบบเจ็บตัวน้อยที่สุดเอาของแม่ไปขายนี่แหละ
เจ้าแรกเลยค่ะแล้วเริ่มจากการหาลูกค้ายังไงคะตอนนั้น
คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะสิ่งที่เราต้องมีเลยคือการมองหาโอกาสค่ะ
คือบอกว่าเอาปูที่นึ่งจากวันนั้นที่เป็นปัญหาไปแจกเพื่อนหลายครั้งมากเพื่อนเรากินกันทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งมีเพื่อนมาถามว่าปูนึ่งมีขายไหมวันนั้นนะคะการขายปูสดของเรามันเปลี่ยนไปในหัวว่าปูนึ่งขายได้
เราก็รู้สึกว่าเราจะขายปูนึ่งจะเปิดร้านอาหารทะเลความธุรกิจใหญ่ก็เริ่มจะมาอีกครั้งหนึ่ง
แม่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็เลยคิดว่าทำอะไรได้ก่อนตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอาใบปิวไปแจก
เราจำได้ว่าเราอะขับมอเตอร์ไซค์แบบนั่งมอเตอร์ไซค์อะ list คอนโดบนเส้นลาดพร้าวรัชดาทุกอัน
แล้วก็เอาใบปิวไปหยอดตู้ เพื่อให้คนในคอนโดเห็นแล้วก็สั่งซื้อของเราเงี้ยก็เริ่มวางแผนเลยค่ะ อื
เราก็รู้สึกว่าเรามาถูกแล้วเราไม่เปิดร้านแล้วเราจะไปทางนี้
ก็คือสั่งปูจาก คุณแม่มาแล้วก็นั่งนึ่งเอง ที่ระเบียงอ่า ใช่ใช่นึ่งแล้ว ก็
ก็ไอ้ที่ปั่นน้ำจิ้มมาได้จากงานแต่งงานน้องสาวที่เหลือ
คือเราเริ่มจากอะไรที่มีอะ ใช่ใช่ ที่มีอยู่แล้วเลย
แล้วเห็นบอกว่ามาเจอช่องทางทาง เฟซบุ๊ก นะคะแล้วก็แอดเพื่อนไป
จนเพื่อนบล็อกเราอีกทำไมคะ?
คือเราก็ไม่รู้ว่าเฟซบุ๊กอะคือไม่รู้อะไรในเรื่องของ เฟซบุ๊กเลย ค่ะ
แล้วก็สมัครเฟซบุ๊กปุ๊บเราก็มันมันมันมันกว่าขายมันมันมันกระแจกใบปิวอะ
เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปไหนทำงานด้วยก็แอดเพื่อนไปด้วย

คือสมัครใหม่เขาห้าม add เพื่อนเกิน สิบห้า คน วันนั้น สองร้อย คนบล็อกไป เจ็ด วัน

ใช่ก็รอค่ะก็แอดใหม่ก็บล็อกไปอีกเจ็ดวัน
คราวนี้ด้วยความที่เป็นเซลล์ต่างประเทศส่งอีเมลไปด่า Facebook เลย
ส่งภาษาอังกฤษ
ฉันไม่ได้เป็นอาชญากรอะไรอย่างเงี้ยฉันขายปู
ตอนที่ เปลี่ยนเฟซบุ๊คเปลี่ยนกฎเพราะพี่โอ
ใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้นเราก็เลยทำขายทางออนไลน์ทางเฟซบุ๊กเหรอคะ

คือพอขายเฟซบุ๊กก็จะโพสต์ขายแบบเมามันมาก

แล้วก็เริ่มมีคนมากระซิบว่ามันมีแฟนเพจด้วยนะรู้หรือเปล่า

ใช่มันจะได้ไม่จำกัดก็เลยลองทำในแฟนเพจค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราเริ่มทำแฟนเพจ
ขายดิบขายดีมากจนทางเฟซบุ๊กเขาต้องมาขอสัมภาษณ์เราอะ
คือเฟซบุ๊คค่ะเขามีเฟซบุ๊คไว้เพื่อเป็นเพื่อนกัน
แต่ประเทศไทยอะค่ะเราแชทกันซื้อขายได้ แล้วทาง Facebook ประเทศไทยอะก็ถามว่า ขายของได้
ทำยังไงต้องการให้ปรับอะไรไหมแต่ทาง Facebook ที่ที่อเมริกาค่ะไม่เข้าใจ
ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยพาทีมวิศวกรทั้งหมดมาที่ เจ คิว
เพื่อดูว่าการซื้อขายประเทศไทยคือเราแชทกันนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เอามาดูแล้วเขาก็ปรับมาทำเป็น Facebook Shop
แล้ว ก็ เต็มใช่ค่ะแล้วแล้ว วันนั้นฝรั่งฝรั่งเต็มร้าน
มาดูคอร์เซ็นเตอร์ใช่ เออนี่

เพราะฉะนั้นงงแล้วตอนในเฟซบุ๊คคือเหมือนคนใช้ทั่วโลกอะ

เข้ามาดูคือเขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าคือประเทศเขาจะเป็น add to cart อ่า
แต่ประเทศเราคือแบบปูทุบด้วยกุ้งไม่แกะอะไร ซื้อทางแชท
ใช่ อ่า เอาแบบนึ่งสามตัว

เคยขายได้วันหนึ่งเป็นล้านนะโอ้โห

วันแม่วันแม่จะเป็นวันที่แม่ทุกคนหยุดทำกับข้าว

วันแม่เนี่ยเคยขายได้สูงสุดหนึ่งล้านบาท
กิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะแต่ว่าเห็นว่าก็เกิดปัญหาอีก
พอขายดีปุ๊บเราก็ย้ายจากทำที่ระเบียงมาทำในบ้าน

ตอนนั้นมันเติบโตขึ้นเรื่อยใช่ไหมคะขายดี
ทำอาหารแหละ ห้ามทำอาหารคือเราทำ
ทุกอย่างที่เขามีกฎ เราก็เลยต้องย้ายออก
คราวนี้พอเราย้ายมาเราได้บ้านที่แบบดีมาก
คือเหมือนกับเอาเงินที่ทำช่วงแรกเนี่ยมาลงทุนทั้งหมดเลย
เพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้จะเป็นฐานที่มั่นของเราแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพอเปิดวันแรกอะค่ะก็คือมีการร้องเรียน

หมึกไข่แดดเดียวมีกลิ่นทอดมีควันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอมอเตอร์ไซค์มากันเยอะเสียงดัง
ของเรานี่ก็คือแรงมากในระดับที่แบบว่ามีตำรวจมาเลย
ก็คือต้องหยุดขายวันนี้เดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย

ต้องเรียนรู้จากมันนอกจากที่มันมาสร้างความเดือดร้อนให้เรา

มันทำกิจการไม่ได้ครับเราก็เลยไปหาอาคารพาณิชย์

คือจริงอาคารพาณิชย์เนี่ยทำกิจการได้

คือพอรถมาส่งกุ้งเนี่ยค่ะ
โดนล็อกล้อ เอารถมาส่งปู เอา

จริงๆแล้วก็เราจะต้องหาถ้า
แก้ปัญหาตรงนี้คือต้องหาอาคารพาณิชย์ที่มันมีที่จอดรถ

มีผู้คน ไม่มีปัญหาแน่นอน
ขวาไม่มีคนที่จอดรถเยอะ
แล้วก็สามารถที่แบบส่งเสียงได้

แต่ว่าปัญหามันยังไม่ได้หมดแค่นี้
มีปัญหาเรื่องของของสดที่มันหมดอายุเร็ว

คืออันนั้นเป็นการแบบพลาด
วันนั้นเราสั่งปูมาประมาณห้าร้อยโล

เหลือประมาณสามร้อยโล เยอะมาก

ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะมาแกะเนื้อทำน้ำยาปู

บอกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้วิชาตอนสมัยเป็นสาวมาทำให้

ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนกรุงเทพจะแบบ
แตกตื่นกับขนมจีนน้ำยาปูขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกขายได้หกร้อยชุด
อยากรู้ว่าอย่างแบบช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าโควิดสองรอบเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลยเหรอพี่โอ
ใช่ใช่คือว่าจริงใครรอดโควิดไปได้ก็ รอดแล้วรอดทุกอย่างแล้วสุดยอด
แต่จริงนิดหนึ่งผมว่าช่วงโควิดจริงเดลิเวอรี่มันน่าจะดีสิ

รอบแรกนี่ดีเลยค่ะ รอบแรก นี่แบบ ดีมากเหมือนคน เอาตังค์มาโยนใส่บ้าน อ๋อ หมายถึงรอบแรกดี ค่ะ
คือเราศึกษาเรื่องของโควิดมาตั้งแต่อูฮันแล้ว

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดอาหารพร้อมทานมันขายไม่ได้
แปลว่าคนจะต้องตุนแล้วหอยจ้อเราตุนได้
กุ้งแช่แข็งเราทำได้ ปูกระป๋องเราทำได้ ก็ทำเป็น

คือมันไม่ใช่แค่การติดเป็นโรคแต่มันคือมาที่อาหารทะเลเลย
เพราะมันติดจากแหล่งขายอาหารทะเล

หนึ่งอันดับแรกเลยหยุดขายเมนูดิบทั้งหมด

กลัวว่าอาหารไม่สดกลัวเราไม่สะอาดมากพอ
ก็เชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตเข้ามา
แล้วก็มาตรวจมาแนะนำว่าเราควรทำอย่างไร

ถึงกับบางคนนี้เสียน้ำตากันเลยทีเดียว

คือเราต้องใช้กุ้งประมาณวันละหนึ่งตันเนี่ย
เขาขายไม่ได้เลยเราก็เลยโทรไปหาพี่ดาราอะไรอย่างนี้ว่า
ช่วยหน่อยช่วยช่วยแบบลงประชาสัมพันธ์ให้หน่อยค่ะ

แล้วก็เอาเงินสดคืนเขากลับไป

โอก็เจอแบบอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันนะคะ

อยากรู้ว่ามีการท้อบ้างไหมคะ

บอกเราว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ย

เวลาที่ปัญหาเกิดเนี่ยเราจะต้องถามก่อนว่า
ปัญหานี้นอกจากสร้างความลำบากให้เราแล้วเนี่ย

ท้อได้นะแต่ว่าลุกขึ้นต่อสู้

คือทุกธุรกิจมีปัญหาเหมือนกันหมด

แล้วเราก็ทำอันใหม่หาช่องทางใหม่อย่างนี้
มันก็จะเกิดแบบช่องทางอื่นไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
แล้วแอบรู้มาว่าที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
เพราะพี่โอ๋เป็นคนชอบส่วนหนึ่งคือชอบอ่านหนังสือด้วย

คือชอบอ่านหนังสือประวัติของนักธุรกิจอะ
ทั้งหมด ทุกคนเลย อ๋อ

ก็คือเขาจะแบบสอนเราเรื่องของการไม่ยอมแพ้
จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะดูหนังของเขา

เราสามารถดูยูทูปเราสามารถนอนดูโทรทัศน์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเจ๊จงมีหน้าร้านอ่ะคือแบบเราเคยไปนั่งเราเคยไปออกบูธกับเจ๊จงอ่ะคือเจ๊จงสอนเรื่องของการแบ่งปันค่ะคือเจ๊จงเป็นคนสำเร็จที่แบบตัวเป็นเป็นที่จับต้องได้จริงจริงเป็นฟิวแม่คะเหมือนเราค่ะแล้วก็เวลาที่ใครเข้าไปเนี้ยก็จะสอนเหมื

คือเราต้องเซตเป้าหมายไว้ ก่อนว่าเราจะไปตรงไหนแล้ววิธีการมันก็จะค่อยๆขยับตามมาที่เราอยากได้เองอะไรเงี้ยค่ะสมมุติว่าถ้าเราออกนอกเส้นทางหรือว่าเริ่มไปไม่ตรงกับเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเป้าหมายมันล้อมเราอยู่นะเราจะต้องกลับเข้ามาเพื่อให้เราอะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ อืมครับ ค่ะ โอ้ โฮดีมาก ๆ เลย อืม อ่าต้องเซตเป้าหมายไว้แล้วไปให้ถึงพี่โอครับให้

คือคนไม่มีเวลาคนชอบความสะดวกสบาย
ไม่ต้องฝ่ารถติดไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ไม่ต้องรอคิวนาน
แล้วถ้าใครอยากลองซีฟู้ดแบบสดสารพัดเมนูแบบนี้
นะคะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บสามารถสั่งได้ยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้นะคะก็ร้านเปิดสิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ตอนนี้ในกรุงเทพก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
ภายใน อ่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้ทานนะคะ

แล้วก็ในโปรโมชั่นนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นปูกระป๋องนะคะ
สองกระป๋อง สามพันหนึ่งร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะ

เอาละครับไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง